ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับในพื้นที่ชนบุรี
หัวขโมยงัดห้องเช่าของผู้ชายคนหนึ่ง
เอาสร้อยคอทองคำไปเอาพระเครื่องไปมูลค่ารวมแล้วเป็นแสนนะครับ
แต่สุดท้ายไม่รอดครับตำรวจจับตัวได้
เมียของคนก่อเหตุเนี่ยพอรู้ว่า
ผัวเจ้ากรรมเพิ่งจะออกมาจากคุกทำไมมาทำแบบนี้
อายเขาไหมฉันเนี่ยทำงานงกทุกวัน
เมียจัดหนักเลย เมียด่าซ้ำจัดหนักแบบนี้ฮะ เมียด่าซ้ำเหรอคะ
กูทำงานเหนื่อยทุกวันอะไรเนี่ย อายเขาไปหมดเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาไปเลยจับไปเลย ใจเย็น เพราะทองหาย เออ ทองมันหายไปหลายบาทเลย แล้วเนี่ยเนี่ยมันเอาไว้ตรงไหนเนี่ย
นี่ครับผู้หญิงคนนี้คือเมียของคนก่อเหตุนะฮะ

เมียบอกเลยเนี่ยยาเสพติดด้วยเนี่ยจับไปเลยจับไปเลย
อายเขาไหมออกมาจากคุกเนี่ย
กูทำงานเหนื่อยทุกวันเนี่ย
สุดจะทนแล้วอะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีผัวเป็นหัวขโมยไง
เมียคนก่อเหตุต่อว่าผัวครับคือนายจิรายุทธ์อายุสามสิบปี
ไม่พอใจเลยแหละทำไมผัวเจ้ากรรมไปขโมยของเขามาทำไม
แล้วมียาเสพติดด้วยอีกต่างหากให้ตำรวจจับไปเลย
แบบนี้ไม่ไหวแล้วเป็นผัวเมียต่อไปไม่ไหว
เหตุการณ์เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับที่ตัวเมืองชนบุรี
ก่อนที่ตำรวจจะจับกลุ่มนายจีรายุทธ์คนนี้นะ
ที่นอนเอามือปิดบังใบหน้าเนี่ยเหมือนกับอาย

อายด้วยสำนึกผิดด้วยครับสำนึกผิดไม่ทันแล้วมั้ง
เมียก็ด่าเจ้าทุกข์เองก็รอจะเอาของคืน
ตำรวจก็รอจะจับเข้าคุกอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่ตำรวจจะบุกจับนายจิรายุทธ์เนี่ย
ทราบว่าผู้เสียหายคือนายบุญชูอายุยี่สิบ
เขาเอาวงจรปิดไปโพสต์ลงโซเชียล
นี่คือเจ้าทุกข์นะฮะดูหลักฐานเด็ดวงจรปิดกันหน่อยครับ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นวินาทีตอนที่นายจิรายุทธ์คนก่อเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับ ขี่ มอเตอร์ไซค์มาคันนี้นะคิดสีเทา ล้อแม็ก
ตัดภาพไป รถเคลื่อนไปครับหลังจากนั้นไปหยุดอยู่ที่
ห้องเช่าแห่งหนึ่งไปหยุดที่ห้องเช่าในพื้นที่

บ่ายสองโมงสิบนาทีตามเวลาวงจรปิด
เมื่อ สิบหก สิงหาคมจอดรถแล้วครับ
ลงจากรถเสร็จแล้วเห็นบันไดสีส้มด้านขวาไหมครับ
หลังเครื่องซักผ้าเขาเดินขึ้นไปครับ
เดินขึ้นไปไปงัดลูกบิดห้องขโมยของภายในห้อง
ใช้เวลาก่อเหตุสามนาที
นี่เดินเข้าไปแล้วนะงัดห้องเสร็จแล้ว
ตัดภาพตอนที่เขาเดินออกมาครับนี่ฮะ
เดินออกมาชิวเลยครับ
ไม่กี่นาทีเห็นว่าของที่หายไปมีสร้อยคอทองคำสองสลึงหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำครึ่งสลึงอีกสองเส้น

และมีพระเก่าอีกหลายองค์ที่หายไป
มูลค่าความเสียหายตีเป็นเงินกลมนะฮะ

เอาคลิปนี้หลักฐานนี้ไปโพสต์
พลเมืองดีครับช่วยกันแจ้งเบาะแสบอกเอ๊ะไม่แน่ใจนะเจอคนคล้ายๆกับคนที่เห็นในวงจรปิดเนี้ย
อยู่แถวแถวบ้านนั่นแหละ คนหน้าตาละไม้คล้ายกับคนก่อเหตุ
เช่าห้องอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งถัดไปประมาณสักกิโลครึ่งครับ
ผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งตำรวจพาไปตรวจสอบหน่อย
เจอจริงจังเป็นผู้ก่อเหตุจริงครับ
ตำรวจจับกลุ่มตัวตอนที่เขานอนหลับอยู่นะฮะ
นี่ฮะสภาพก็เลยถอดเสื้อแล้วก็นุ่งสลงเบาครับ
นอนอยู่ภายในห้องจับกลุ่มได้พร้อมกับตรวจสอบ
ในห้องไปเจออุปกรณ์เสพยาและถุงบรรจุยาบ้าอีกเจ็ดเม็ด
โอ้โห หลักฐานชัดเลยอะ
ไม่แน่ใจนะว่าตำรวจเจอก่อนหรือว่าเมียคนก่อเหตุเจอก่อนแล้วชี้เป้า
เนี่ยยาเสพติดเนี่ยเนี่ย
เบื้องต้นจิรายุทธ์รับสารภาพว่าก่อเหตุขโมยพระเอาไปจริง

เอาเงินไปซื้อของกินของใช้แล้วก็ไปซื้อยามาเสพ

ส่วนทองคำที่หายไปผมไม่ได้เอา

ที่ตำรวจยึดคืนมาได้

ระหว่างที่ให้ข้อมูลกับตำรวจเหมือนมีเสียงสะอื้น
สะอื้นปนสะอึกไม่รู้ร้องหรือเปล่าหรืออายลองฟังฮะ

มืออรหันที่ฟาดลงไปกลางหัวของเขา

ไม่แน่ใจว่าจังหวะที่เขาปฏิเสธอยู่
มือที่เอื้อมมาเป็นมือของเมีย

ใครไม่รู้เพราะคนเยอะเห็นหละขาเนี่ยหลายคนเลยเห็นไหมฮะ
เนี่ย ตอนที่ปฏิเสธเนี่ยมีจังหวะมือตบพัวเข้าไปกลางกระบานของเขาเนี่ยครับ

เอาล่ะการใช้ความรุนแรงก็ไม่สนับสนุนนะ
และการไปก่อเหตุลักขโมยก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
เจ้าทุกข์ไม่เชื่อว่าจะไม่เอาทองไป
อยากให้ตำรวจตรวจสอบให้ละเอียดชัด
ว่าเขาเอาสร้อยทองไปซ่อนที่ไหนครับ
แบบนี้ตำรวจแจ้งข้อหาคือลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็ความผิดตามพรบยาเสพติดนะฮะ

แต่ถ้ามีส่วนในการขายด้วยก็จะโทษหนักเพิ่มไปอีกนะครับ
คุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายจบไม่สวยเลยครับ